คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ

ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยออกไปนอกห้อง
แล้วก็ไปยืนสไลด์หนอนไปสำเร็จความไคร่ค่ะ
แล้วบอกด้วยนะว่าไม่ได้ตั้งใจจะโชว์ใครที่ทำ

เนี่ยตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะรวบตัวได้แล้ว
ที่ใส่ผ้าปิดหน้าปิดตาอยู่นี่แหละค่ะ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ก็ได้แถลงข่าวจับกลุ่มนายคนนี้
คือนายสายชนหรือว่ากบสายรุ้งอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
ข้อหาก็คือกระทำการอนาจารย์
หน้าธารกำนันแล้วก็เสพยาเสพติด

เขาไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองชนบุรีค่ะ

ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองหน่อย

กลางวันกลางคืนก็ออกมาสไลด์หนอนโชว์

นายกบสายรุ้งจับได้เมื่อวานนี้
แล้วก็เอาตัวมาสอบปากคำนะคะ

เสพยาบ้าก่อนแล้วมันก็มีอารมณ์ทางเพศ

แล้ววันนั้นที่ไปก่อเหตุก็เพิ่งจะทะเลาะกับแฟนมา
การออกมาสำเร็จความไคร้นอกห้องแบบนี้

แล้วก็ไม่รู้นี่ว่ามีผู้หญิงมองอยู่ด้านบน ครับ